ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์แรกหน่อย
เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นจากการก่อเหตุของนายกวินเนี่ย
คือตรงนี้ครับ ร้านสะดวกซื้อ๗-Eleven ปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
อยู่ที่กรุงเทพมหานครท้องที่สอนอพหลโยธิน
ประมาณตีสองวันนี้นี่ฮะมีเหตุพนักงานของร้านถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์อายุสามสิบสองปี
ซึ่งเขาไม่ได้รู้จักอะไรกับนายกวินเลย นายกวินบอกแค้นคนนู้น ใช่
คนนู้นกลั่นแกล้งแบบนั้นแบบนี้
ศพที่เสียชีวิตไม่เคยไปรู้จักอะไรเขาเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ หน้ายังไม่เคยเห็นกันเลยครับมาถูกยิงเสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณจุดตรงในร้านเนี่ยครับมีบาดแผลถูกยิงที่ด้านหลังทะลุหน้าอกสามนัดนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดมมเนี่ยตกอยู่หลายปลอก
จากการสอบสวนเนี่ยก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
นายกวินคนร้ายเข้ามาที่ร้านแห่งนี้มาซื้อเบียร์ไปสามขวดนะครับ
แล้วก็ทำเบียร์เนี่ยตกแตก
ก่อนที่จะชำระเงินค่าสินค้าแต่ไม่ยอมจ่ายเงินค่าเบียร์ที่ตกแตก
นี่เป็นภาพช่วงเกิดเหตุเป็นกล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
พนักงานของร้านเขาก็ทำตามหน้าที่ ใช่
คือคุณจะจ่ายแต่ค่าสินค้าแต่เบียร์ที่ตกแตกคุณไม่จ่ายได้อย่างไร
ปรากฏว่าตัวเองโมโหก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงเขาเลยนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันตอนที่คุณรัฐวิทย์ที่เสียชีวิต
พนักงานของร้านเนี่ยพยายามจะให้ชำระเงินค่าเบียร์ตกแตกเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการพูดจากันอยู่ก่อนจะมีพนักงานเนี่ยออกมาช่วยพูดตกลงกันนะฮะ
เพื่อให้ชำระเงินนะ
หลังจากนั้นสักประมาณเที่ยงคืนเนี่ยคือตอนที่พนักงานเข้ามาช่วยกันเจรจา
เพราะเห็นว่าเออเริ่มมีการโต้เถียงกันเนี่ยก็คือเอ้า ก็ชำระแต่ค่าสินค้าที่จะซื้อก็ได้
จะได้จบเรื่องพนักงานเขาก็พยายามที่จะไม่เอาเรื่องที่ทำเบียร์แตกไม่จ่ายก็ไม่จ่าย
เบียร์ที่ตกแตกไม่ต้องก็ได้นะครับ
นายกวินก็กลับไปค่ะมาซื้อในสี่ทุ่มครึ่ง

เที่ยงคืนย้อนกลับมาโอ้โหกลับมาที่ร้านอีกครั้งพร้อมกับอาวุธปืนนะครับ
แล้วมาถึงเนี่ยมาถามหา คุณรัฐวิทย์ นะที่ โตเถียงกันเมื่อช่วงสี่ทุ่มครึ่ง
เสร็จแล้วก็กระหน่ำยิงใส่เขาเลยนะครับ
พนักงานร้านคนนี้เขาก็ล้มลงแล้วท่านผู้ชมครับ
ภาพเนี้ยคือยิงใส่เขาเขาล้มลงโดนไปสามนัดเนี่ย

ก่อนจะเดินออกจากร้านไปนะ
ออกจากร้านแล้วก็ไปขับรถกระบะอีซูซูสีขาว

แต่เห็นอีกทีคือเดินออกมาถือปืน

ยินเสียงครับรูปร่างหุ่นท้วมครับท้วมสูงแต่งกายยังไงแต่งกาย
เสื้อคลุมสีเทาใส่หมวกไหมไม่ได้ใส่ครับเปิดเผยใบหน้าหมดเลยครับ
พอยิงเสร็จยิงเสร็จออกจากร้านใช่ครับแล้วแล้วยังไงต่อ
ก็ออกมาก็เห็นเขาขึ้นรถแล้วก็ออกไปไม่นานครับยิงเสร็จเขาก็เดินมา
ประมาณนาทีนึงยังไม่ถึงเลย นี่ฮะแล้วก็ไปก่อเหตุต่อ
ที่โรงพยาบาลสนามปฐุมธานีก่อนจะขับรถหลบหนี
ที่คุณเข็มมาสอนล่าง ค่ะนี่นะคะเรื่องราวมันก็จะต่อเนื่องกันแบบนี้ค่ะ
โอ้โหน่าเห็นใจมากนะฮะพนักงานของร้านนี่ฮะ ใช่ค่ะ

ถูกต้องแล้วเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
คุณเป็นลูกค้าคุณมาซื้อเบียร์แล้วคุณทำขวดเบียร์ตกแตก

หลังจากที่ พนักงานร้านสะดวกซื้อถูกยิงเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ญาติของผู้ตายเนี่ยเขาก็ไปที่สอนอพหนโยธินนะฮะ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
เพราะตอนนั้นผู้ต้องหายังถูกจับไม่ได้

คุณสรรพัฒน์ เกษมชยวิวัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไป ติดตาม เรื่องนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยครับ เราเอาศพไปไว้ที่วัด ไหนก่อน
นี่ได้เจอกับพี่สาวของผู้ตายนะครับแล้วก็ญาติญาติ
คือทุกคนก็นี่ฮะสวมใส่ชุดดำมาแล้วนะครับ

นายรัฐวิทย์เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้สองเดือนเท่านั้น
ช่วงเกิดเหตุเท่าที่ญาติได้ทราบข้อมูล
ก็คือคนร้ายเนี่ยเข้ามาซื้อเบียร์นะ
แล้วก็ ทำขวดเบียร์เนี่ยตกแตกเลยมีปากเสียงกันเพราะว่าไม่ยอมจ่ายเงิน
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยเขาต้องการให้คนร้ายชำระค่าสินค้าที่เสียหาย

จนกระทั่งพนักงานของร้านสะดวกซื้อเข้ามาพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้
สุดท้ายคนร้ายก็ย้อนกลับมาแล้วก็มายิงจนได้มายิงจนเสียชีวิต
พี่สาวของนายรัฐวิทย์ บอกว่าเสียใจมาก เสียใจอย่างบอกไม่ถูก
ตอนที่รู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตเนี่ยแล้วทำใจไม่ได้ด้วย
ขอประนามการก่อเหตุของคนร้ายเลยทำแบบนี้เนี่ยอยากจะถามคนร้ายเหลือเกินว่า
แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อสู้เขาก็ไม่ได้อะไรอะเขาไม่คิดจะสู้ใครอยู่แล้วด้วย
ทำขวดเบียร์แตก ทำขวดเบียร์แตกแล้วทีเนี้ยน้องเขาก็แค่พูดว่าเออพี่จ่ายด้วยนะครับ
คำนี้คำเดียวเออจ่ายเงินด้วยนะครับซึ่งก็ลงมีหางเสียงและก็ไม่ได้แบบกระโชคโคกห้า
แล้วพอเหมือนกับว่าแคชเชียร์เขาก็บอกว่าไม่ต้องจ่าย
โอเคก็คือไม่จ่ายก็เขาก็เดินออกไปแล้วก็เข้ามาแล้วก็ยิง
ไม่ทราบว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไรอะค่ะ
คนเป็นญาติก็ต้องเสียใจอะ อาจจะคนอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอะค่ะ
ก็อาจจะมันเอาเรื่องมันก็ต้องเอาเรื่องเขาอะค่ะ
อยู่มายิงมายิงน้องไปอะค่ะ
แฟนสาวของนายรัฐวิทย์นะครับบอกว่าได้คุยไลน์กับแฟนล่าสุดเนี่ย
คือตีสองยี่สิบเอ็ดเมื่อคืนนี้ ช่วงนั้นแฟนนุ่มเนี่ย ค่ะ
ส่งข้อความมาบอกบอกกำลังนั่งจัดของในชั้นวางของนะ
นี่ฮะ คุณตายนะเป็นแฟนของคุณรัฐวิทย์
เธอบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าเธอก็นอนด้วยนะ
มาอีกทีตอนตีสามก็ติดต่อแฟนนุ่มแต่ติดต่อไม่ได้
เริ่มเอกใจก็เลยมาที่ร้านสะดวกซื้อมาถึงเอ้า
แฟนถูกยิงเสียชีวิต เธอบอกว่าเธอช็อกแล้วก็เสียใจมาก
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยากจะถามคนร้ายเหลือเกินว่า
ทำแบบนี้ทำไม นี่คือชีวิตของคนทั้งคนทำแบบนี้ทำไม
มาตอนช่วงตีสามกว่าติดต่อเขาไม่ได้
ก็เลยรู้สึกแปลก ก็เลยมาหาเขาถึงที่ทำงานเลยค่ะ
ค่ะ ก็เห็นตำรวจ ใช่ค่ะเห็นตำรวจ
แล้วก็สอบถามตำรวจเขาก็บอกว่าแฟนถูกยิง
ตอนแรกคิดว่าแฟนไม่ได้เป็นอะไรมากตอนแรกช็อกอะค่ะช็อกคิดว่ามันมัน
คิดว่าตอนแรกเขาว่าเขาไม่เป็นอะไรมาก ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตด้วย
อยากจะถามว่าเขาทำไปทำไมอะค่ะชีวิตคนทั้งคนนะคะ
ลองเป็นญาติคุณบ้างคุณก็คงจะเสียใจเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุนะคะ
ปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้าค่ะคุณสรันพัฒน์นักข่าวของเรา
ไปที่ร้านวันนี้ร้านก็เปิดปกตินะคะพนักงานในร้านก็ไปทำงาน
ลูกค้าก็ไปซื้อของกันตามปกติจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ที่คุณรัฐวิทย์ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะคือด้านหลังเคาน์เตอร์
จะเป็นจุดที่มีตู้ขนมจีบสาระเป๋าอะค่ะ จุดตรงนั้นเนี่ยห่างจากประตู
คุณผู้ชมค่ะครับจุดที่นายกวินผู้ก่อเหตุไปจ่อยิง
ระยะประชิดแบบนี้ตามภาพจริงเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เนี่ยค่ะมันจะมีช่องค่ะคุณผู้ชมเป็นช่องเล็ก

เนี่ยมันก็จะเป็นช่องตรงเนี้ยที่นายกวินผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็เดินไปทางช่องไปจ่อยิงเขาอีกรอบหนึ่ง
แล้วเข้าไปเนี่ย ไปเหยียบเขาซ้ำอีกเนี่ย ครับ แบบเนี้ย แบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
วันนี้ก็ถูกล้างทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะคะ

นักข่าวของเราก็ถามพนักงานในร้านแหละ
ว่าคุณรัฐวิทย์ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นพนักงานในช่วงเวลาไหนอย่างไร
ก็เขาเป็นพนักงานที่ประจำในช่วงกะกลางคืนนะคะเข้างานสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้า
พนักงานที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้สาขาลาดพร้าวยี่สิบห้าเนี่ยกะกลางคืนจะมีอยู่สามคน
พนักงานทุกคนบอกเลยว่าหลังเกิดเหตุนะคะตกใจมากจริงๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เนี่ยค่ะ ทีนี้มีแม่ค้าร้านขายข้าวแกงอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เลย
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะชื่อว่านางติ๊บอายุห้าสิบ
เธอบอกว่าเธอขายข้าวแกงที่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้หลายปีแล้ว
เปิดร้านเที่ยงถึงสามทุ่ม พอรู้ข่าวว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
บอกตกใจมาก สงสารผู้เสียชีวิตมากคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเพิ่งมาทำงานใหม่
มาหารายได้เสริมเลี้ยงปากท้องนะคะผู้เสียชีวิตเป็นคนดีมากนิสัยดีมาก
แม่ค้าที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อยังบอกเลยว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยน่ารัก
เป็นคนพูดน้อยไม่เคยพูดหยาบหน้านิ่งเป็นคนเงียบอะค่ะ
ไม่เคยได้ยินด่าใครหรือว่าพูดอะไรดังหรือว่าหยาบเลย
ซื้อข้าวแกงร้านเธอเป็นประจำเธอบอกไม่คาดคิดนะคะ
ว่าคนดีแบบนี้จะมาถูกยิงเสียชีวิตคาร้านสะดวกซื้อที่ทำงานอยู่
บอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มเธอกับลูกชายก็เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อก่อนกลับบ้าน
ยังยิ้มกับผู้เสียชีวิตอยู่เลยแต่ไม่ได้คุยอะไรกันนะ
ก็ยิ้มให้กันตามปกติคนเคยเห็นหน้ากันทุกวัน
หลังจากเธอออกไปจากร้านสะดวกซื้อแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
โอ้โห มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยอะค่ะ
พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเนี่ยเธอบอกเลยว่ามันโหดเยี่ยมเกินไป
มันน่ากลัวมากนะคะ ยังเคราะห์ดีที่ตำรวจจับตัวเอาไว้ได้
บอกว่าคือช่วงกลางคืนตีสองตีสามร้านสะดวกซื้อตรงนี้มันเงียบมาก
ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านก็อาจจะเป็นช่องโหวที่ทำให้ผู้ก่อเหตุ
ก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ค่ะ
ของกับเขา เอาเท่าที่เคยเจอเขาเขาเคยพูดเป็นคนพูดจาหยาบคายไม่ดีไหมหรือว่าเป็นคนไม่ค่อยพูด เขาเป็นคนไม่พูด เนี่ยเขายังคุยกับคนนี้แหละดี แต่ก็ไม่ค่อยคุยหนู คนดีมา
มากเลย เขาตายป้า นั่นแหละ คนดีเสียใจเขาเพิ่งมาทำให้สงสารเขามาหาเงินเรียนเนอะ
ก็สงสารเงินแค่นี้ก็ยังมาบาดหมานกันเนอะ โตมาเผื่อจะ โตโอ้เตือนลูก สงสารเขาอะ สงสารพ่อ
ขณะที่ช่วงสายสายวันนี้นะครับ
คุณพ่อของคุณรัฐวิทย์เนี่ยคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ก็ไปกับญาติญาติไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการรับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชประคองธรรมอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรี แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

พี่สาวบอกกับเราตรงนี้อีกครั้งนึงว่า
ยืนยันว่าน้องชายเป็นคนดี ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครด้วย
คนร้ายนี่ถือว่าก่อเหตุอย่างอุกอาจมาก
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

น้องชายตอนนี้คงไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตกลับมาได้อีกแล้ว
ยังไงก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับผู้ต้องหาก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องการจัดงานศพต่างเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องปรึกษากันในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะตั้งสวดศพกี่วันจะชาปนกิจศพวันไหนนะครับ